ความโชคร้ายของคนงานชาวกัมพูชาคนหนึ่งนะครับเขาทำงานอยู่แถวคอนโดมิเนียม
ในพื้นที่หนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีนะครับ
ทีนี้บนชั้นเจ็ดของคอนโดเนี่ยเขาจะปูกระเบื้องค่ะอ่า
คนที่เขาทำงานปูกระเบื้องเนี่ยเขาเอากระเบื้องเนี่ยไปวางรอไว้
แต่วางที่นั่งร้านความโชคร้ายก็คือคนงานคนนี้เขาเดินมาเนี่ยฮะ
แล้วกระเบื้องมันหล่นลงมา กระเบื้องปูพื้นอะที่หนักหนักอะ ค่ะ
สองกล่องใหญ่นะหล่นลงมาแล้วโชคร้ายที่สุดคือค่ะ
มันตรงศีรษะเขาพอดี เสียชีวิตคาที่ฮะ มัน โอ้โห
มันเข้าศีรษะเลยฮะ โอ้โห เนี่ยที่ตั้งกี่ไร่ จังหวะพอดีแบบ
พื้นที่คอนโดมิเนียมอะแต่มันหล่นลงมาแล้วมันตรงเข้าศีรษะเขาพอดีเลยฮะ
กระเบื้องนี่แตกกระจายหมดเลยอะนี่ฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้นะครับ
ทุกผู้ชมครับในพื้นที่ของสพเมืองพัทยาหลังได้รับแจ้งเหตุนะครับ
ก็ไปตรวจสอบกันตรงนี้เป็นโครงการก่อสร้างคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งนะครับ
ในพื้นที่ตะบนหนองปลืออำเภอบังละมุงจังหวัดชนบุรีนะครับ
โครงการก่อสร้างตรงเนี้ยนะครับ นายมะกราอายุ สามสิบสี่ ปีเป็นแรงงานชาวกัมพูชานอนเสียชีวิตอยู่
แถวแถวตัวอาคารตรงนี้นะครับ สภาพศพก็คือมีพวกกระเบื้องเนี่ย
แทงทะลุตามร่างกายหลายจุดส่วนที่ศีรษะเป็นบาดแผลชะกัน นะฮะ
กระเบื้องนี่แตกอยู่เยอะแยะไปหมดนะครับทั่วร่างทั่วพื้นที่รอบรอบ
ศพของผู้ตายนะฮะ นี่ฮะทีมข่าวของเราก็สอบถามพนักงานรักษาความปลอดภัย
ที่เขาทำหน้าที่อยู่ในพื้นที่บอกว่าก่อนเกิดเหตุ
นายมกราซึ่งเป็นแรงงานชาวกัมพูชา
เขาก็ทำหน้าที่ในการเดินดูความเรียบร้อยรอบตัวอาคาร
เกี่ยวกับเรื่องของวัสดุอะไรต่างในพื้นที่ ระหว่างการก่อสร้าง
หลังจากนั้นมีเสียงวัตถุตกมาจากที่สูงร่วงสู่พื้นดังสนั่นหวั่นไหว
เขาก็รีบวิ่งมาดูกันวิ่งมาตามเสียง
พอมาถึงพบว่านายมกรานอนจมกองเลือดเสียชีวิตใต้ซากกระเบื้อง
คือเสียชีวิตคาที่เลยนะฮะไม่ทันได้ช่วยเลยฮะ
เพื่อนบอกว่ามาถึงก็เสียชีวิตแล้วฮะหลังจากสิ้นเสียงที่วิ่งมาดูกัน
ก็เลยแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
มีกู้ภัยที่เข้ามาช่วยเหลือในการเก็บศพนะครับบอกว่าสภาพศพของนายมกราเนี่ย
ถูกกระเบื้องทับอยู่ที่ศีรษะจนศีรษะเนี่ยแตกชะกัน
แล้วรอบตัวมีเศษกระเบื้องเต็มไปหมดนะฮะแตกกระเด็นทิ่มบาดทะลุเต็มตัวไปหมด
คนงานที่ทำงานอยู่ด้วยกันบอกว่า นายมกราเนี่ยตอนเกิดเหตุ
กำลังเดินอยู่ในไซส์งานก่อสร้างแล้วอยู่อยู่กระเบื้อง
เป็นกระเบื้องที่เขาเอาขึ้นไปเพื่อปูพื้นชั้นเจ็ดนะ
อยู่เป็นกล่องหลายหลายกล่องอะนะวางบนแผ่นกระดานที่เป็นนั่งร้าน
ซึ่งมันยื่นออกมาจากตัวอาคาร แล้วมันมีสองกล่องนี่ฮะ
มันล่วงลงมาฮะจังหวะที่เขากำลังเดินดูพื้นที่อยู่พอดีฮะ
โอ้โหมันลงศีรษะพอดีนะครับ
กระเบื้องที่หล่นลงมาเป็นกระเบื้องแบบกล่องนะฮะขนาดหกสิบคูณหกสิบเซนติเมตร
ยังไม่ได้แกะกล่อง เท่ากับว่าหนึ่งกล่องมันมีกระเบื้องบรรจุอยู่สี่แผ่น
อืมสี่แผ่นใหญ่นะแต่มันร่วงลงมาเนี่ยสองกล่องมัดอยู่ด้วยกัน
เท่ากับว่าแปดแผ่น คือน้ำหนักเนี่ยเขาบอกว่า
ถ้าสี่แผ่นกล่องนึงเนี่ยยี่สิบแปดกิโลกรัมคุณเขมสอน ค่ะ
สองกล่องที่ลงมาแล้วใส่ศีรษะของนายมกราพอดีเนี่ย ก็ห้าสิบหกกิโลกรัมอะ โอ้ย
ถึงเสียชีวิตเลยอะเพราะว่ามันโชคร้ายมากคือมันตรงศีรษะพอดีฮะ
กระโหลกศีรษะแตกเป็นแผลชะกันอะ
กี่แผ่นหล่นลงมากี่แผ่น มันเยอะนะมันเป็นมัดอะ

เป็นมัดอยู่เป็นมัด เนี่ยเป็นรังเนี้ยอยู่ในรังเนี้ยนะฮะนี่รังหนึ่งสองรัง ก็คือหลายแผ่นอยู่แหละ
น่าจะหลายแผ่น แล้วคือมันก็หล่นลงมา จังหวะจังหวะเดินอยู่ตรงนั้นพอดี
ใช่เดินมาถึงพอดี ได้ยินยังไงบ้างตอนนั้น
ก็เสียงกระเบื้องมันแตกล่วงลงมาจากที่สูงอืมก็วิ่งไปดูแค่นั้นอืม
สภาพคือตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง ก็เห็นเขาเสียชีวิตแล้ว
คือเสียชีวิตแล้วตอนนั้น กระเบื้องเป็นลักษณะกระเบื้องยังไงครับ
เป็นกระเบื้องเป็น เป็นแผ่นกล่องๆนะครับที่ยังไม่ได้ใช้
นี่ฮะกระเบื้องยังไม่ได้เปิดใช้เลยฮะ อืม
ไว้ปูพื้นชั้นเจ็ดนะชั้นเจ็ดนะร่วงลงมาเนี่ยตำรวจบอกว่าก็ต้องไปขยายผลต่อแล้วครับ
เพราะว่าเหตุการณ์นี้คือมีผู้เสียชีวิต ก็ต้องไปดูว่ามันมีความประมาทเกิดขึ้นจากส่วนไหน
จากใครอะไรยังไงหรือไม่นะคะนะแต่จากการสอบปากคำเบื้องต้นก็คือ
กระเบื้องที่เอาไปวางเนี่ยไปวางบนไม้นั่งร้านบนชั้นเจ็ดอืม
ก็ไม่รู้ว่าสถานที่ที่วางเนี่ยมันมันรอบครอบรัดกลุ่มพอหรือเปล่า
มันก็ตกลงมาอย่างนี้ ใช่